ช่วงนี้อยากชวนคุณผู้ชมไปร่วมวิ่งการกุศลกันหน่อยนะครับ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งบ้านหัวช้างจังหวัดลบบุรีครับ
จัดวิ่งการกุศลวิ่งก้าวเดินเพลินเพื่อน้อง ห้าสิบ ปี
ไทยรัฐวิทยาหนึ่งจังหวัดลบบุรีครับ
และในโอกาสหนึ่งร้อยปีชาตการนายกัมพลวัชรพล

แล้วก็นำรายได้ไปบำรุงการศึกษาและเป็นทุนให้กับน้องด้วยนะครับ
บอกว่าโรงเรียนนั้นได้ร่วมกันกับชมรมนักวิ่งจังหวัดลบบุรีครับ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งภาคเอกชน
จัดงานวิ่งเพื่อการกุศลที่ใช้ชื่อว่าวิ่งก้าวเดินเพลินเพื่อน้อง ห้าสิบ ปีไทยรัฐวิทยา หนึ่ง
จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายนนี้ครับ โดยใช้เส้นทางการวิ่งจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่ง
ถนนผนโยธินตะบนหัวช้างอำเภอเมืองลบบุรี
ไปตามเส้นทางถนนประหลโยธินจนถึงอ่างเก็บน้ำห้วยกระแทกครับ
ซึ่งมีธรรมชาติที่ร่มรื่นสวยงามแล้วก็วนกลับมาเข้าเส้นชัยที่โรงเรียน
ทางนี้นอกจากจะนำเงินรายได้บำรุงการศึกษาและเป็นทุนให้กับน้องแล้ว
ยังเป็นการร่วมเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปีการก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่ง
บ้านหัวช้างจังหวัดลบบุรีครับและในโอกาสครบหนึ่งร้อยปี
ชาตการนายกัมพลวัชรพลผู้ก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่ง
เมื่อปี สองพันห้ามร้อยสิบสอง ด้วยครับ
จึงขอเชิญชวนทุกคนไปร่วมวิ่งการกุศลในครั้งนี้
โดยสามารถสมัครได้ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่ง
วิ่งก้าวเดินเพลินเพื่อน้อง ห้าสิบ ปีไทยรัฐวิทยา
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
การวิ่งก็มี สาม ระยะด้วยกันนะครับ สาม กิโล ห้า กิโล และ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลครับ
ระยะนั้นก็มีค่าสมัครเพียงสี่ร้อยบาทจะได้เสื้อหนึ่งตัว
แล้วถ้านักวิ่งทุกคนที่วิ่งเข้าเส้นชัยก็ได้รับเหรียญเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
ซึ่งห่างจากโรงเรียนประมาณสักสี่ร้อยเมตรได้
มีอาหารน้ำดื่มพร้อมบริการนะฮะรวมทั้งดูแลเรื่องความปลอดภัย
สุขภาพของนักวิ่งทุกคนเป็นอย่างดีด้วย
ใครสนใจก็โทรไปถามเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะครับ